มีเหตุการณ์ไม่น่าเกิดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเพื่อน
ก็ไปที่ผับแหละเนาะก็คงมีการกินดื่มกัน

รถของเพื่อนเขาไปเฉียวชนกับรถคันนึง
ก็เลยลงไปเจรจากลายเกลี่ยช่วยกันกับเพื่อน
ปรากฏว่าไม่รู้เจรจากันที่ท่าไหนอะค่ะ

ทะเลาะมีปากเสียงรุนแรงชกต่อยกัน
ฝ่ายคู่กรณีสู้ไม่ได้
ชักมีดออกมาแทงเข้าที่อกทีนึง
แทงเข้าที่หัวทีนึงแล้ว วิ่งหนีไปเลยขับรถหนีไปเลยอุ้ย
ตายคาที่เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานะคะ
เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจสพทุ่งสงศ์ได้รับแจ้งมา
ว่ามีเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตหน้าธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือว่าทกศสาขาทุ่งสงศ์
เขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์ค่ะ
ไปตรวจสอบก็พบศพของนายสาวิทมณีฉายวัยยี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพเนี่ยถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผลแล้วก็ศีรษะหนึ่งแผล
มีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มยาวประมาณห้านิ้วตกอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสาวิทผู้ตายเนี่ยขับรถฮอนด้าสีขาวไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่ผับแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นจังหวะจะขับกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนถึงจุดเกิดเหตุ
รถของเพื่อนที่เป็นซูซูกิสีดำค่ะไปเฉียวชนกับรถโตโยต้าสีเทาของคู่กรณี
ก็เลยลงไปช่วยกันเจรจาตกลงค่าเสียหาย
แต่ไม่รู้ว่าด้วยความมึนเมาหรืออะไรหรือเปล่านะคะคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วก็เลยเกิดเป็นการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันขึ้น
ฝ่ายคู่กรณีสู้ไม่ได้ก็เลยชักมีดออกมาแทงนายสาวิทตายคาที่แล้วก็ขับรถหนีไป
สักพักหนึ่งค่ะ รถโตโยต้าสีเทาคู่กรณีอะหลังจากขับหนีไปแล้ว
ไปชนเข้ากับเกาะกลางถนนสภาพนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
เกยอยู่ตรงเกาะกลาง ถนนแบบนี้ค่ะตำรวจก็ตามไปคุมตัวคนขับเลยนะโอ้ย
ทราบชื่อคนขับคือนายวุฒิชัยนุ่นเกิดเรียกตัวมาสอบปากคำ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำผมไม่ได้เป็นคนแทง
ปรากฏว่ามือมีดที่เป็นคนแทงคือเพื่อนที่นั่งมาในรถกับนายวุฒิชัย
ชื่อนายจุนทการพรมนะอายุยี่สิบสี่ปี
พนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดทุ่งสงอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
แล้วก็นำกำลังบุกไปจับตัวได้ที่บ้านพักที่ตำบลปากแพร่
เบื้องต้นรับสารภาพค่ะว่าแทงเขาจริงๆอ้างบอกว่าก็ผู้ตายวิ่งเข้ามาหาก็เลยต้องต้องชักมีดแทง
ตำรวจก็คุมตัวนายจุนทการผู้ต้องหาคนนี้ไปดำเนินคดีนะคะ
ข้อหานักเลยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนศพของนายสามิตรญาติก็นำกลับไปทำพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ